ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามีหนุ่มพยาบาลเก๊ที่ใช้วุฒิการศึกษาปลอม
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลนานหลายปีมาก
แล้วคนที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
เขาก็ปฏิบัติหน้าที่เหมือนพยาบาลทำได้ทุกอย่าง

ใช่แต่เขาไม่มีวุฒิการศึกษาค่ะเป็นวุฒิปลอม
เพราะว่าขอตรวจวุฒิเขาจะมีการตรวจวุฒิเป็นประจำทุกปีไง
ว่าเออหมดอายุหรือยังต้องไปต่อเอกสารนะ
หนุ่มคนนี้ไม่ยอมส่งเอกสารให้สักที
สุดท้ายส่งให้เป็นเอกสารลักษณะของใบถ่ายเอกสาร

อ้าวมันวุฒิปลอมทั้งนั้นเลย

นายโกวิทอินทศรอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ทำหน้าที่เป็นพยาบาลห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลปากชมจังหวัดเลย
แต่เขาปลอมวุฒิการศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการพยาบาลและพดุงคันของสภาการพยาบาล
ทำงานที่โรงพยาบาลปากชมเป็นระยะเวลานานถึงสิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปีเลย
จนได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการโอ้โห
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าเอกสารทั้งหมดเหล่านี้ปลอมนะคะ
ที่จะรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างดำเนินคดีอาญากับนายโกวิทนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้ไปคุยกับนายแพทย์ปรีดาวรหารในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย
คุณหมอปรีดาบอกว่าจริงแล้วนายโกวิททำงานที่โรงพยาบาลปากชมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดมันแค่ห้าปีเอง
ใช้สำเนาเอกสารวุฒิการศึกษาไปสมัครแต่ใช้เป็นใบถ่ายเอกสารนะคะ ครับ
ไม่ได้ใช้ตัวจริง การตรวจสอบมันเลยยาก แล้วก็ไม่มีใครสงสัยแต่ว่าช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาตรวจสอบอายุใบประกอบวิชาชีพของเจ้าหน้าที่พยาบาลเขาตรวจสอบทั้งจังหวัดเลยนะคะ
แล้วเขาตรวจสอบแบบนี้เป็นประจำทุกปีอะค่ะ
ก็ถามนายโกวิทว่าขอเอกสารหน่อยเอามาตรวจหน่อยหมดอายุไหมต้องต่ออายุไหม
ไม่ส่ง ไม่ยอมส่งไปสักทีสุดท้ายเนี่ยนายโกวิทยอมส่งให้ตรวจสอบปรากฏว่าพอตรวจสอบก็พบว่ามันมีความผิดปกติจริงๆ อืม
ก็เลยมีการทำหนังสือนะคะถามไปที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ถามไปที่สภาการพยาบาลนะคะ จนได้รับการยืนยันว่าวุฒิการศึกษา และใบประกอบวิชาชีพปลอมค่ะ
มีคำสั่งให้นายโกวิทหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
เมื่อยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาก็เรียกนายโกวิทไปให้ข้อมูลนะคะครับ
นายโกวิทก็ยอมรับว่าปลอมจริงเอกสารเหล่านี้ ก็เลยต้องทำเรื่องให้ออกจากราชการค่ะ
แต่ทำงานมาได้ตั้งหลายปีดูสิคุณภาคภูมิ
ก็ตอนแรกเขาเหมือนกับไปทำตามพวกสถานที่ตามชุมชนอนามัยแล้วก็ย้ายมาสมัครที่โรงพยาบาล

เป็นเอกสารแบบสำเนา เหมือนทางโรงพยาบาลก็อ่างั้นเดี๋ยวเอามาให้ดูเดี๋ยวเอามาให้ดูนะก็ผัดผ่อนมาเรื่อย
ทีมข่าวของเราก็ตามไปถึงบ้านในโกวิทเลยนะอยู่ที่บ้านนาค้อหมู่สองตำบลปากชมอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะคะ
ก็อยากจะถามข้อเท็จจริงบ้านปิดเงียบเลยอะไม่มีใครอยู่ไปคุยกับญาติกับเพื่อนบ้านค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าปกติหลังจากนายโกวิทออกเวรก็จะกลับมาอาบน้ำมาพักผ่อนที่บ้าน
แล้วก็กลับไปทำงานที่โรงพยาบาลหลังเกิดเรื่อง ก็ไม่เจอนายโกวิทเลย
คาดว่านายโกวิทกับแม่น่าจะไปอยู่ที่สวนยางพาราห่างจากบ้านไปสักสองกิโล
ด้านนายกอบตปากชมนายเฉลียนกงสิมมาก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ
นายโกวิทได้รับเลือกจากอบตให้ได้รับทุนการศึกษาเพื่อเรียนต่อในคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ

ได้ทุนค่ะปีละสามหมื่นห้าพันบาทสี่ปี
แต่ต่อมานายโกวิทคงไปมีปัญหาอะไรกับทางมหาวิทยาลัยสักอย่างก็เลยเรียนไม่จบ
ซึ่งตามระเบียบอบตเนี่ยถ้าได้รับทุนการศึกษาแล้ว
เรียนไม่จบต้องคืนนะคะทุนนี้แล้วต้องคืนเป็นสองเท่าด้วย

มันมีระเบียบที่ทางอบตเขามีไว้ว่าถ้าไม่ไม่เรียนไม่อะไรเนี่ยเรียนไม่จบ
ก็คือ คืนทุนคืนทุนต้องต้องหาต้องคูณด้วยสองแบบนี้
ก็คืนคืนเจ็ดหมื่นอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูหลักฐานเอกสารหรอก
แต่ว่าสอบถามแล้วว่าแม่เขาเคยเอาเงินมาจ่ายตัวนี้
เจ็ดหมื่นบาท ก็คือตัดปัญหาเรื่องทุนไป

เราเลยตามต่อต่อเส้นทางไปเรื่อยไปถามที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
รองศาสตราจารย์ในแพทย์ชันชัยพานทองวิริยกุลที่ปรึกษารักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกใบรับรองการศึกษาของทางมหาวิทยาลัย
แต่ถูกรีไทน์ออกไปตั้งแต่ปี๒

ต้องได้อย่างน้อยขั้นต่ำสุดคือ หนึ่งจุดเจ็ด

ก็เลยโดนรีไทยไปตั้งแต่ปีสองแล้วอะค่ะ
ที่ผ่านมามีหลายหน่วยงานส่งใบประกอบวิชาชีพมาให้ตรวจสอบ

ที่ปลอมวุฒิการศึกษาของคณะ

เบื้องต้นทางมหาวิทยาลัยก็เลยป้องกัน
ใช้กระดาษมีลายน้ำ
ได้ตรวจสอบข้อมูลโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยได้ทันที
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนายโกวิทอีกอะค่ะ หมายความว่า
เวลาเข้าไปซีร็อกปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่าเป็นฉบับ ซีร็อกนะครับจะเป็นสำเนาอย่างเดียวนี้คือเราก็ลงทุนอันนี้ในในตัวเรื่องกระดาษนะครับ ประเด็นต่อมาเราก็ทำมากกว่านั้นอีกเราก็ทำระบบ คิว อาร์
Code อันนี้ก็ทำละระบบ คิว อาร์ Code หมายความว่าถ้า คิว อาร์ Code ยิงมาปุ๊บแล้วก็มา Verify กับทางมหาลัยขอนแก่นได้เลยว่าคนนี้จบกับเราจริงเรียนอะไรเป็นยังไงเนี่ยเราก็
ทำเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแรกที่ได้ระบบดิจิทัล
ของเอกสารทางการศึกษา

ของในเรื่องระบบดิจิทัล
อันนี้ก็กำลังเริ่มในการพัฒนา
เพราะฉะนั้นการปลอมแปลงเอกสาร
มันก็ไม่ง่ายเหมือนอดีตนะครับ อืมทีนี้ก็
ต้องถูกดำเนินคดีอะค่ะแน่ก็ออกจากราชการผู้ว่า
ต้องเซ็นคำสั่งให้ออกแล้วก็ต้องดำเนินคดีอาญาปลอมแปลงเอกสาร
ด้วยครับทีนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าไอ้ที่ปลอมแปลงทุกอย่างทุกอย่างสิ่งเนี่ยไอ้เงินเดือนที่ได้ไปอะไร
ที่ได้ไปต้องยังไงอะต้องเรียกเงินคืนด้วยหรือเปล่า ต้องฟ้องทางแพ่งเรียกคืนให้หมดครับเบี้ยเลี้ยงโอทีเงิน
เดือนให้เป็นเยี่ยงอย่าง แต่ทางเจ้าหน้า
ที่บอกว่าเหมือนกับเงินเดือนเนี่ยต้องให้
เข้าไปนะแต่ว่าไอ้เบี้ยเลี้ยงต่างที่ทำงานในส่วนของ

ลองดูกันแล้วกันเพราะว่าต้องยอมรับ
ว่าการปลอมใบการศึกษาวุฒิการศึกษานี่มันเยอะนะ
แล้วสมัยก่อนมันตรวจสอบยากมันเป็นแค่ตัวเอกสารกระดาษเฉยไง